ความน่ารักมาดูที่ความสวยดีกว่าพูดเลยว่าสวยอมตะจริงนะคะ
แต่ว่าบางคนเออขอทางรัฐละกันทำศัลยกรรมแล้วกันแต่สวยนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่สวยจากภายในสู่ภายนอกเนี่ย
มันมีอยู่จริงนะมัน มีเรื่องจริงนะอย่างเช่นพี่กบประภัสราเป็นต้นคุณผู้ชมค่ะไปดูเคล็ด ค่ะ โอ้นี่
ทำไมถึงสวยขนาดนี้อันนี้ยังไม่บอกอายุนะให้เดากันเล่นๆไปก่อนหลักฐานฟ้องอยู่ชัดๆค่ะว่าพี่กบเนี่ยพัสรานะเจ้าของตำแหน่ง Miss Thailand World ค่ะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะการเวลาเนี่ยทำอะไรพี่กบไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าผ่านมาห้าสิบสองกะรัตแล้วคุณผู้ชม
บอกเลยว่าความสวยความเปย์ของพี่กบนั้น
หยุดเวลาไว้ที่เดิมเหมือนสตาร์ฟไว้เลยคุณผู้ชม หุ่นเอยหน้าเอยผิวเอย
อันนี้ต้องกราบนะคะแล้วก็เคล็ดลับที่สำคัญของพี่กบก็คืออะไร
รู้ไหมคุณการออกกำลังกายค่ะพี่กบเองเนี่ยจะเลือกการจ็อกกี้
ริมคณะแบบนี้เลยเออดูอากาศสดชื่นดีนะอันนี้ก็เป็นที่บ้านที่
การบริสุทธิ์เนาะบรรยากาศมันดีมากเลยค่ะหลีกเลี่ยงผู้คนแบบพลุกพล่านไปด้วยนะคะแถมยังได้มีเวลาไปเก็บพืชผักอ่าพืชผักที่ปลูกไว้ก็เก็บกินเองด้วยค่ะ เขามีหลายต้นนะมีทั้งมะนาวมะม่วงสะเดาก็มี ชิลจัง
คุณเออแล้วก็ไม่ได้มาเล่นนะช่วงนี้หมูแพงใช่ไหม
เลี้ยงไก่ไว้รอแล้วจ้ะ รอเก็บไข่ด้วย เอาเหรอ ไม่บ้านแกก็รวยแกก็ทำหมด
ทุกอย่างเหมือนกันเนาะ ทำหมดทุกอย่างคุณผู้ชมค่ะเนี่ยก็ทำด้วยมือของตัวเองแล้วดูผลผลิตคุณผู้ชมมันน่าชื่นใจนะ
พอดีช่วงนี้หมูแพงก็กินไข่ไปก่อนละกันนะคะได้มาเป็นแผงแบบนี้ไม่ได้กินคนเดียวนะ
ก็แบ่งเพื่อนบงเพื่อนบ้านไปด้วยแล้วก็เมื่อวัตถุดิบครบเครื่องทุกองค์ประกอบแบบนี้
โอ้โหบอกเลยถึงเวลาเข้าครัวค่ะ หิวแล้วเนี่ย
ทำกับข้าวดีกว่านะคะลงมือทำอาหารเองเลยแล้วต้องบอกว่าเป็นวิถีไทยบ้านสุดนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูแบบน้ำพริกผักต้มอะไรอย่างนี้
เห็นแล้วมันท้องร้องอยากทานไปด้วยโหพี่แจ๊คเราเพิ่งกินข้าวมาแต่ก็
น่าทานเหมือนกันนะดูดิ ใช่ ชุดแม่ครัวนี่สวยทุกชุดเลยนะ
ดูดิเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะคนสวยเขากินอะไรจ๊ะ
น้ำพริก นะคะสะเดา ทานข้าวกันนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นสะเดานะคะ
นี่เด็ดมาเมื่อเช้าเลยนะคะ สดๆเป็นตะกร้าเลยนะคะ
อีกหนึ่งวันนะคะ นี่ค่ะสะเดาน้ำปลาหวานปลาทูนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะ ไปเก็บกวางตุ้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ค่ะ เอามาทำต้มจับฉ่ายเห็นไหมคะ ทุกอย่างเนี่ย
ง่ายหมดเลยค่ะในชีวิต เพราะว่าอะไรที่เราใช้ชีวิตง่ายๆ มันก็คือชีวิตที่มีความสุขแล้วเป็นความสุขที่แท้จริงแล้วก็แน่นอนที่สุดเลยนะคะ
หิว

คุณผู้ชมเมื่อกี้พี่แจ๊คตื่นเต้นมากกับสะเดาสะเดาสวยมากแล้ว
อันนี้ใช่ไหมจานนี้ใช่ไหมสะเดา
พี่กบห้าสิบสองนะจะบอกว่าดิฉันเนี่ยเป็น เอฟ ซี พี่กบแล้วก็เป็น เอฟ ซี ลูกสาวพี่กบด้วยน้องเหนือ
หุ่นดีมากนะคะต้องกินน้ำพริกสิจ๊ะถึงได้สระได้สวยนะคะ
เห็นชีวิตที่แสนเรียบง่ายของพี่กบประพัสลาแล้วเนี่ยเรารู้สึกแบบมีความสุขตามไปด้วยเลยค่ะ
ที่สำคัญคือพี่กบเนี่ยเขามีมุมมองชีวิตที่ดีมากเลยนะคิดบวกเลยค่ะ
แล้วอย่างในอินสตาแกรมพี่กบนะก็จะหมั่นโพสต์นะคะคติสอนใจอยู่เรื่อยเหมือนกัน
มีทั้งไลฟ์สไตล์เขาด้วยนะคะแล้วก็นี่มีทั้งคติคำคมด้วย
คุณดูซะก่อน ห้าสิบสอง ยิ้มสดใสขนาดนี้ที่สำคัญอะไรรู้ไหม
ครอบครัวอบอุ่นได้รับความรักจากคุณสามีเต็ม
ดิฉันดูในอินสตาแกรมคุณสามีทำกับข้าวไปนี่คุณภรรยาก็เสิร์ฟเครื่องดื่มไปน่ารักทีเดียว
ค่ะก็ได้ฉายาซินเดอเรลล่าเมืองไทยอะพี่กบอะ
จริงแฮปปี้มากจริง ฉันดูพี่กบแล้วดิฉันคิดเปลี่ยนชีวิตแล้ว
เดี๋ยววันนี้กลับบ้านเลย ไปปลูกสะเดา ทำไม ว้ายกว่าจะ ขึ้นเธอโอ้ค่ะ ใช่เออ อยากกินสะเดาเนาะคุณผู้ชมเนาะ